ติดตามภาพมุมสูงที่บริเวณแยกราชประสงค์กันอีกสักครั้งนะครับคุณผู้ชมครับ
ด้านหลังของผมณขณะนี้ปรากฏภาพของนายจตุพัฒน์
บุญพัฒระรักษาหรือคุณไผ่ดาวดินแก่นนำที่ระดมมวลชนมาชุมนุมกันที่แยกราชประสงค์แล้ว
ซึ่งณตอนนี้ในไผ่ดาวดินอยู่ระหว่างการปราศัยบริเวณลงวงล้อมของกลุ่มมวลชนที่แยกราชประสงค์ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับ
ซึ่งวันนี้นายไผ่ทันทีที่ขึ้นมาปลาใสนั้นบอกนะคะว่าวันนี้จะไม่มีการนำเครื่องขยายเสียงมาอยู่บริเวณพื้นที่แยกราชประสงค์อย่างแน่นอน
จะมีเพียงการใช้ทรโขงในการพูดกับมวลชนที่อยู่บริเวณกลุ่มนี้ซึ่งณตอนนี้มีการให้มวลชนนั้นพยายามยืนสลับกับนั่งอยู่ตลอดเวลา
โดยรอบนั้นมีกลุ่มมวลชนที่อยู่โดยรอบในไผ่รวมไปถึงมีกลุ่มมวลชนรวมไปถึงมีกลุ่มกาดที่อยู่บริเวณโดยรอบด้วยนะครับ
เมื่อสักครู่นี้ผมปรากฏเห็นกลุ่มสำคัญที่มาชุมนุมกันบริเวณกลุ่มนี้อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มแดกควีนไทยแลนด์ที่มีการเชิญชวนให้แต่งกายแดกควีนเป็นแดกควีนมาชุมนุมนะครับ
ซึ่งเมื่อสักครู่นั้นเห็นประมาณ สิบถึงยี่สิบ ชีวิต สร้างเสียงหัวเราะและก็สร้างความสุขให้กับกลุ่มมวลชนที่อยู่บริเวณพื้นที่นี้ได้เป็นอย่างดีนะครับคุณผู้ชมครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะพาไปดูก็คือบริเวณสกายวอล์กที่อยู่บริเวณแยกราชประสงค์คุณผู้ชมครับ
ณตอนนี้มีกลุ่มมวลชนเริ่มทยอยมาจับจองพื้นที่บริเวณจุดนั้นเป็นจำนวนมากแล้วซึ่งก่อนหน้านี้จากที่ผมสังเกตเห็นนั้นยังมีประปรายบ้างแต่ตอนนี้มีกลุ่มมวลชนเดินทางมาเต็มพื้นที่แล้วเช่นเดียวกันโดยตอนนี้มีการนำพื้นมีการนำป้ายมาติดตั้งไว้ด้วยนะครับว่าพื้นที่ประชาธิปไตยป้ายสีแดงๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับซึ่งติดทับกับป้ายของเราจะ
ทั้งบริเวณฝั่งของห้างเกษรพาซ่าและบริเวณฝั่งของเซ็นทรัลเวิลด
ก็ยังคงมีประชาชนมีกลุ่มมวลชนอยู่บริเวณจุดนั้น

การจราจรตรงจุดนี้นั้นปิดแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับณตอนนี้ไม่อนุญาตให้รถผ่านเข้าออกแล้ว
ตอนนี้ก็ปิดการจราจรแล้วเช่นเดียวกัน
แต่ก่อนหน้านี้ยังไม่มีการปิดนะครับตอนนี้มีการปิดแล้วเป็นที่เรียบร้อย
โดยตรงนั้นเนี่ยมีทางตำรวจมีทางเจ้าหน้าที่ของกาดนั้น
นำเอาแผงเหล็กมาติดตั้งไว้รวมไปถึงรถตำรวจที่จะคอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจร
ซึ่งตรงจุดนั้นเนี่ยจะไม่อนุญาตให้รถที่ไม่เกี่ยวข้องเข้านะครับ
ใครที่จะผ่านเข้าออกบริเวณจุดนั้นต้องใช้วิธีในการจอดรถไว้
และก็เดินเท้าเข้ามาบริเวณในพื้นที่
เนื่องจากว่ากอรชนั้นมีการยุบไปแล้ว
และไม่มีคำสั่งในการปิดให้บริการแต่อย่างใด
อีกจุดหนึ่งที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปดูคือบริเวณด้านหลังของผมคุณผู้ชมครับ
ถนนราชดำริฝั่งที่จะมุ่งหน้าไปยังประตูน้ำ
ตรงจุดนี้เนี่ยมีการตั้งขออภัยครับมีการนำเครื่องขยายเสียงเป็นเครื่องขยายเสียงขนาดเล็กนะฮะ
มาบริเวณจุดนี้ด้วยเช่นเดียวกันเพื่อที่จะคอยปลาใส
คอยที่จะเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในระหว่างที่ถูกการสลายการชุมนุม
ซึ่งคนที่อยู่จุดนี้ใครก็ตามที่อยู่จุดนี้
สามารถที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้นะครับว่า
ประสบการณ์ในวันที่สิบหกตุลาคมที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างรวมไปถึงบอกเล่าเรื่องราวต่าง
ไกลนู้นคุณผู้ชมครับไกลนู้นเช่นเดียวกับถนนพระรามหนึ่ง
ผมรายงานไปก่อนหน้านี้มีการปิดการจราจรด้วยเช่นเดียวกัน
มีการนำแผงเหล็กมาติดตั้งไม่อนุญาตให้ใครที่จะนำรถผ่านเข้ามา
ตรงจุดนี้ทุกห้างนั้นเปิดให้บริการตามปกติไม่มีการปิดให้บริการแต่อย่างใดนะครับ
คือบริเวณสะพานลอยเชื่อมระหว่างเกษรพาซ่าและห้างเซ็นทรัลเวิลนะครับ
เมื่อสักครู่ทางกลุ่มกาดนั้นมีการนำป้ายราศดรประสงค์
ติดตั้งไว้บริเวณจุดนี้โดยห้อยไปกับพื้นนะครับ
ซึ่งมีภาพมุมสูงที่จะให้คุณผู้ชมเห็นสามารถติดตามได้ในรายการข่าวช่วงต่อไป
ทั้งหมดนี้คือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากแยกราชประสงค์ครับ
บรรยากาศของกลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณสี่แยกราชประสงค์ในตอนนี้
เรียกได้ว่าเต็มพื้นที่แล้วนะครับ
ซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้ครับ
คือภาพล่าสุดครับที่ตอนนี้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมที่วันนี้มีกันมาอย่างหลากหลายครับ
ที่เห็นอยู่ทางด้านหน้านี้คือกลุ่มแดคควีนนะครับ
ที่ได้เข้ามาร่วมชุมนุมในวันนี้ด้วยนะครับ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าบรรยากาศในตอนนี้นะครับ
เรียกได้ว่าถนนบริเวณกลางสี่แยกราชประสงค์ในตอนนี้
ได้เปิดให้สัญจรได้เพียงแค่ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ
โดยมีตำรวจในท้องที่นะครับคอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรนะครับ
และจะเห็นได้ว่าทางแนวรั้วนะครับก็จะมีบรรดาของกาดอาสานะครับ
ที่จะมีการสวมหมวกนิรภัยนะครับ
โดยกาดอาสาในวันนี้ครับจะมีทั้งกลุ่มผู้ชุมนุมเดิมเองแล้วนะครับ
แล้วก็จะมีกลุ่มของเด็กนักเรียนทั้งสิทธิ์เก่าและสิทธิปัจจุบันของสถาบันอาชีวะ
จากหลากหลายท้องที่มาร่วมเป็นการอาสาให้ในวันนี้ด้วยนะครับ
ซึ่งในตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าผู้ชุมนุมนะครับได้มากันจนเต็มพื้นที่แล้วครับ
เดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพนะครับ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าตอนนี้ครับ
ซึ่งตอนนี้ครับเป็นการส่งเสียงเชียร์นะครับ

ตัวแทนของผู้ชุมนุมนะครับขึ้นมาสลับกันปลาใสนะครับ

ซึ่งเห็นได้ว่าในตอนนี้ครับ การชุมนุมนะครับก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับ
ซึ่งยังไม่มีการยืนยันนะครับว่าวันนี้จะเป็นการประกาศยุติการชุมนุมในช่วงเวลาเท่าใดนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้นะครับทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับก็จะมีการสลับกันปลาใส
โจมตีการทำงานของพลเอกประยุทธ์จันโอชานะครับแล้วก็ยังคงยึดข้อเรียกร้องทั้งสามข้อตามเดิมนะครับ
รายงานจากบริเวณสี่แยกราชประสงค์ครับ
นั่นเป็นบรรยากาศสดๆนะครับจากคุณคารินกมุตโยธินนะครับราย

บอกว่าการชุมนุมในวันนี้เนี่ย

มีแค่ลำโพงกับเครื่องเสียงเล็กเท่านั้น
ค่ะแล้วก็เท่าที่ทราบก็น่าจะจบเวลาใกล้ใกล้เมื่อวาน

เราเกาะติดให้คุณผู้ชมดูหน้าจอไทยรัฐทีวีแน่นอนนะคะ